มาดูเรื่องการเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตนะคะที่ขณะนี้ได้มีการเคลื่อนร่างไปยังวัดต่างๆ
ที่จะมีการทำพิธีชาปนกิจแล้วนะคะโดยจะเคลื่อนไปยังวัดสามแห่งด้วยกันค่ะ
ไปที่วัดศรีอุทัยสิบศพนะคะวัดหนองกรุงศรียี่สิบศพวัดศรีสำราญบ้านหนองด่านหกศพด้วยกันนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นก็ได้เคลื่อนไปไว้ที่วัดที่อยู่นอกพื้นที่นี้นะคะ
เราจะไปดูบรรยากาศกันค่ะที่วัดศรีอุทัยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ซึ่งที่วัดแห่งนี้มีร่างของผู้เสียชีวิตสิบศพด้วยกันนะคะ
เพื่อที่จะนำมาประกอบพิธีชาปนกิจค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดีอยู่ที่นั่นค่ะ

การจัดเตรียมพื้นที่สำหรับพิธีน้ำหลวงอาบศพที่วัดศรีอุทัยในขณะนี้

ซึ่งชาวบ้านแต่ละครอบครัวเดินทางมาถึงที่วัดแล้ว
เข้ามาแสดงตนเพื่อที่จะรับศพของบุคคลอันเป็นที่รัก

แม้ว่าวันนี้จะยังไม่ได้รับร่างไป
เนื่องจากว่าจะต้องผ่านพิธีน้ำหลวงอาบศพในวันพรุ่งนี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในวัดศรีอุทัยนะคะ
ที่ในขณะนี้นะคะก็มีในเรื่องของการจัดงาน
การเตรียมงานน้ำหลวงอาบศพในวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีการลำเลียงลงศพ
บรรจุศพสิบหีบเข้ามาที่ศาลาธรรมสังเวศ
ธรรมสังเวชนะคะวัดศรีอุทัย
เพื่อไว้บรรจุร่างของผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมของอดีตตำรวจคลั่งนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะทางวัดแจ้งว่าจะเป็นการนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาบรรจุใส่โลงเย็นเพื่อให้ทางครอบครัวมาแสดงตัวยืนยัน
ร่างของคนในครอบครัวแล้วก็จะตั้งรอน้ำหลวงอาบศพ
พระราชทานในวันพรุ่งนี้ ซึ่งวัดศรีอุทัย
มีศพผู้เสียชีวิตเป็นผู้ใหญ่หกคนนะคะแล้วก็เด็กเล็กอีกจำนวนสี่คนค่ะ
ซึ่งมีสองศพนั้นเป็นลูกแล้วก็ภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ตั้งอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะหลังจากที่รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพแล้ว
ก็จะมีพิธีสวดคืนแรกโดยรัฐเป็นเจ้าภาพนะคะ
ก่อนที่จะให้ทางครอบครัวรับศพกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ตามสถานที่ที่แต่ละครอบครัวได้จัดเตรียมไว้ค่ะ
ไปดูเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
เมื่อช่วงบ่ายพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรวมถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พร้อมด้วยรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางโดยรถยนต์มาที่อบตสุทัยสวรรค์อุทัยสวรรค์เพื่อวางช่อดอกไม้สีขาว
มีการคำนับแล้วก็ วางลงพร้อมๆกันเพื่อแสดงความไว้อาลัย
ต่อเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบเงินเยียวยาให้แก่ผู้ที่
ซึ่งเป็นเงินเยียวยาเบื้องต้นประกอบไปด้วยงบประมาณจากสำนักนายกรัฐมนตรี

ตรียังกล่าวให้กำลังใจกับญาติของผู้เสีย
ชีวิตรับปากนะคะว่าจะเร่งแก้ไขปัญหายาเสพ
ติดแล้วก็ความรุนแรงในสังคมค่ะ
ญาติของผู้เสียชีวิตนั่งเฝ้ามองการเตรียมจัดพิธีอย่างใจจดใจจ่อ
ส่วนร่างของนายปัญญาผู้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ยังไม่เคลื่อนศพออกมาจากทางอำเภอนากลางนะคะ
มีรายงานว่าทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุกำลังดำเนินการหาวัดนอกพื้นที่
เพื่อที่จะนำศพไปตั้งทำพิธีทางศาสนา
เนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่ไม่ยินยอมให้มาตั้งที่วัดในพื้นที่หมู่บ้าน
รวมไปถึงในพื้นที่ตำบลอุทัยสวรรค์ค่ะ
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าในวันนี้
ญาติของผู้เสียชีวิตจะยังไม่ได้รับมอบร่าง
เพื่อที่จะไปประกอบพิธีทางศาสนา
เนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีน้ำหลวงอาบศพนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีพิธีสวดหนึ่งคืน
ก่อนจะส่งมอบให้กับทางญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด
จากวัดศรีอุทัยวิมลวันธรรมพักดี